ครับคลิปต่อไปนี้ดูแล้วก็เห็นอกเห็นใจตำรวจโดยเฉพาะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเขาทำงานอย่างหนักแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งหัวกินเกียนหน่อยนะฮะไปเปิดเพลงเสียงดังตอนประมาณสักตีหนึ่งครับที่จังหวัดนครพนมตำรวจเข้าไปตักเตือนเอาเบาเสียงหน่อยได้ไหมชาวบ้านเขารำคาญสุดท้ายโดนท้า
คิดทำได้อย่ายิ่งแบบนี้ก็ได้ครับ
สุขภาพดีคุณต้องซื้อนะครับ นี่แหละฮะในคลิปอาจจะไม่ได้ฟังบทสนทนาชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ
เพราะว่าเสียงเพลงดังมากนะฮะเป็นรถที่เขาแต่งเครื่องเสียงมาเปิดกระหึ่มทีเดียว
แต่ว่าในคลิปนี้จะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจสายตรวจที่เข้าไประงับเหตุเพราะว่าเขาจอดรถแล้วก็มีการเปิดเพลงเสียงดังอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชายหัวเกรียนหน่อย
มาทราบภายหลังว่าเหมือนจะเป็นทหารด้วยในพื้นที่ของนครพนมนี่แหละนะเขาสวมหมวกมา
มีชายสวมหมวกแก๊ปเป็นเจ้าของรถที่เปิดเพลงเสียงดังแล้วเป็นเหมือนลูกพี่ในกลุ่มนี้ด้วยครับนะฮะ
เป็นพี่ใหญ่เลยแหละนะมันเริ่มจากสายตรวจเขาเข้าไปบอกว่าใครเป็นเจ้าของรถเบาเสียงหน่อยครับ
รถพี่เองทำไมเหรอนะจากนั้นก็มีชายอีกสักสี่ห้าคนหัวเกลียนเหมือนกันนะเป็นลูกน้องของคนสวมหมวก
แก๊ปเนี่ยปรีเข้าไปหาตำรวจนะฮะชายเสื้อขาวเนี่ยไปชี้หน้าผลักอกตำรวจท้าตีท้าต่อยครับนะฮะ
ตำรวจก็แหมคนกลุ่มนั้นเข้ามาเยอะกว่าก็เหมือนจะล่าถอยไปด้วยนะฮะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบตามคลิปนี้แล้วเนี่ยได้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณตีหนึ่งที่บริเวณสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในนครพนม
ก็เป็นทหารล่ะครับทั้งกลุ่มเลยและประจำอยู่ที่จังหวัดนครพนม
แม้ว่างานนี้จะไม่มีการดำเนินคดีกับใครแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเขามีการไปโพสต์ต่อในกลุ่มของตำรวจนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมครับเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันเขาก็ไม่พอใจ
คนที่เขาติดตามในเพจนี้ก็ไม่พอใจ
เขาบอกว่าแหมคือคนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อย
แล้วก็ปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมาแล้วมาเจอต่อแบบนี้
แล้วก็เป็นคนมีสีเหมือนกันเนี่ยทำไมถึงมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่
อะไรแบบนี้แล้วมันควรจะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับประชาชนหรือเปล่าล่ะนะฮะ
ก็หวังว่าน่าจะมีการลงโทษที่มันดีกว่านี้แล้วกันนะฮะ
คำคืองามหน้าไหม งามไส้ไหมนะคะฝากด้วยนะคะทหารค่ะ